คุณผู้ชมคะมีคนเขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะเขาบอกว่าช่วยด้วยทหารรังแก่หมาจรจัด
เขาบอกว่ามีทหารคนนึงนะเอาของแหลมเอาเหล็กแหลมไปไล่แทงไล่ฟันหมาจรจัดจนมันเลือดอาบไปหมด
คนเข้ามาวิภาควิจารณ์เยอะมากนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเรื่องในโลกออนไลน์ออกตัวแรงไม่ได้นะคะ
ฟังความให้ครบทุกด้านก่อนเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะนี่ค่ะนี่คือภาพที่โลกออนไลน์เขาแชร์กันเป็นหมาสีดำตัวนี้
คุณผู้ชมจะเห็นข้างข้างเนี่ยมีร่องรอยเลือดตามตัวตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะคือเนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็เลือดไหลเป็นทางเลย
มีข้อความบางช่วงบางตอนระบุไว้กับภาพบอกว่าหมาตัวนี้ถูกผู้ชายคนหนึ่งไล่แทงไล่ฟันให้เหตุผลว่าหมาไปกัดพ่อเขาเพื่อนบ้านช่วยกันห้ามก็ไม่ยอมหยุด
ขู่ว่าตัวเองเป็นทหารคนก็แชร์กันไปเยอะแล้วก็ขอโทษนะคะด่าผู้ชายคนนี้เยอะมาก
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ ที่เกิดเหตุเขาบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านจอยโฮมในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมไปถามหญิงสาวคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเธอเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะคือตอนประมาณสักบ่ายโมงเธออยู่ในบ้าน
อยู่ๆได้ยินเสียงหมาร้องลั่นเลยค่ะเป็นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดตกใจก็เลยเดินออกมาดูเห็นเจ้าหมาสีดำตัวเนี้ยมีรอยถูกมีดฟันตามตัวเต็มไปหมดเลยแล้วเลือดก็ไหลเป็นทางเลยค่ะ แล้วในที่เกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งด้วยยืนถือเหล็กแหลมอยู่เธอเลยวิ่งเข้าไปห้ามบอกโอ๊ยอย่าไปทำมันเลยขอชีวิต

เลยแต่โชคดีมันงับโดนรองเท้า ก็เลยไม่ได้เข้าเนื้อไม่ได้เจ็บอะไรมากมายทีนี้ระหว่างนั้นลูกชายเขาที่เป็นทหารเนี่ยขับรถตามหลังมาเห็นเหตุการณ์พอดีว่าหมาตัวนี้กระโดดกัดเท้าพ่อเขา โกรธแทนพ่อค่ะเลยไปตีหมาแล้วก็ไปเอาเหล็กแหลมเนี่ยแทงหมาตัวนี้เพื่อกำราบมันเพราะเขาบอกว่าหมาตัวนี้เนี่ย วีรกรรมไม่ใช่ย่อยๆเลยนะ ไล่กัดคนอื่น ค่ะ
มาหลายครั้งแล้วที่กัดพ่อเนี่ยไม่ได้กัดครั้งนี้ครั้งแรกกัดมาหลายครั้งครั้งก่อนก่อนก็กัดเข้าต้องไปหาหมอฉีดยามาหลายต่อหลายรอบค่ะ
เห็นไม่ได้เลย ไม่รู้แปลกไปทำอะไรไม่เคยทำอะไรมัน มีกี่มีสักกี่ตัวครับในหมู่บ้านนี้หมาที่เป็นหมาจรจัด มีหลายตัวแต่ว่าที่กัดอยู่ตัวเดียวตัวนี้แหละ
เราก็ลองไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะว่าเอ๊ะหมาตัวนี้เป็นหมาจรจัดหมาหลงหรือเป็นหมาของใครหรือเปล่ามีเจ้าของไหม
ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าหมาตัวเนี้ยจรจัดเลยแหละเห็นมาสามปีแล้วตั้งแต่ก่อสร้างหมู่บ้านเสร็จใหม่ใหม่
ลักษณะเนี่ยนะคะคือมันเป็นหมาสีดำช่วงตาเนี่ยมีขอบเหมือนใส่แว่นค่ะไม่มีชื่อไม่มีเจ้าของไม่มีใครตั้งชื่ออะไรให้ทั้งนั้นเป็นหมาจรจัดนะคะ
บาดแผลเนี่ยคือมันถูกแทงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ขาคู่หน้า แต่เขาบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ที่นี่มาที่เคยเห็นเจ้าหมาตัวเนี้ยนะ นิสัยมันอะคือดุนะคะ
เหมือนที่คุณคุณลุงที่โดนกัดบอกเลยว่ามันไม่เห่าแต่มันกัดเลย
ที่กัดส่วนใหญ่จะไม่เห่ามันจะกัดเลยส่วนหมาที่เห่าเนี่ยมักจะไม่ค่อยกัด
ริงแล้วส่วนมากคนที่โดนก็จะเป็นเด็กกับคนแก่ค่ะปกติแล้วเวลามันเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้มาตัวเดียวนะคะ
มีลูกสมุนมาด้วยค่ะมีอีกสองตัวรวมกันเป็นสามตัวเดินอาดอาดนำกันมาเลย
ซึ่งหมาตัวที่ถูกฟันตัวสีดำเนี่ยคือจ่าฝูง
พอชาวบ้านเห็นปุ๊บเอาแล้วมันมาแล้วต้องรีบบอกลูกหลานให้เข้าบ้านเลยค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้หมาแก๊งนี้ไล่กัดชาวบ้านมาหลายรอบแล้ว
จริงมีการแจ้งเทศบาลแล้วด้วยนะคะให้จับไปเทศบาลก็จับไปแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่รู้อีท่าไหนหลุดกลับมากัดคนอีกในหมู่บ้านที่เดิมเลย
ไล่รถมอไซค์ ป้าโตก็เคยโดนมันไล่ โดนไล่ไง
บอกดีรถไม่ล้มถ้าล้มแล้วมึงไอ้ มันยิ่งอ้วนอย่างนั้นด้วย
ตาย แต่หมาไม่มีเจ้าของเอาผิดใครก็ไม่ได้
ใช่ แล้วพอเวลาตีปุ๊บมีเจ้าของเนี่ยทำไงอะ
ช่วยถามมันดิว่ากูจะทำยังไง

เวลาเวลาหมากัดไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็น
แต่เวลาตีหมามีคนจะเอาเรื่องก็เอาสิสู้กัน

ชาวบ้านถูกหมาตัวนี้หรือแก๊งนี้กัดเป็นสิบรายจริง

ตำรวจสพโพแก้วบอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำชาวบ้านที่โดนหมากัดแหละ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนี้เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็หาหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมด้วย
เรื่องต้นทีมข่าวเราพยายามเดินหาเจ้าหมาตัวนี้เหมือนกันนะคะ
ทั่วหมู่บ้านเลยแต่ไม่เจอค่ะ
ไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็มันเจ็บหนักก็ไม่รู้ว่าตายแล้วหรือยังหรือว่าไปหลบอยู่ตรงไหนด้วยนะคะ
ก็ต้องระวังแหละแล้วก็จริงก็เข้าใจนะเหมือนที่ชาวบ้านเขาบอกอะ
เวลาคนตีหมาเนี่ยมาแล้วพรบธารุณกรรมสัตว์ต่างนานา
แต่เวลาหมากัดคนมีใครช่วยคนบ้างหรือเปล่า
และยิ่งเป็นหมาจรจัดก็ไม่รู้จะไปเอาผิดกับใคร
จริงเวลาหมาไม่มีเจ้าของก็ไม่มีใครมารับผิดชอบในกรณีที่ไปกัดชาวบ้านน่ะนะคะ